คุณผู้ชมคะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องข่าวตัวเลขกันหน่อยละกัน
เผื่อหลายคนรอจดอยู่ไปเริ่มกันเลยมีหลายที่ค่ะ
ที่แรกพาไปที่วัดสว่างอารมณ์ก่อนนะคะที่นครปฐม
ดูสิคะนักเสี่ยงโชคเขาก็มาขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนทอง
ขนาดสองคนโอบนะคะอายุสองร้อยปี
นี่ตั้งอยู่หน้าสาราการประเรียนเลยค่ะ
ดูขัดขัดถูถูโรยแป้งกันส่องหาเลขเด็ดกัน
เนี่ยแล้วบางคนเนี่ยนะขอเบิกเลิกเบิกชัย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี หกสาม ค่ะ
เอาประทัดมาจุดขอโชคขอลาบ
อยากให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
อย่างนางสาวนัทธวดีบัวทองเป็นแม่ค้าอยู่ที่สุพรรณ

แล้วก็เอาเลขหางประทัดไปซื้อลอตเตอรี่
เออ เห็นไหม

คุณผู้ชมคะจินตนาการตัวเลขเอานะคะ
ไปต่อกันที่วัดเขากรวดที่ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมือง

ที่นี่ชาวบ้านมาพากันมาจุดทูปเทียนกราบไหว้รูปปั้นไอ้ไข่
ที่จำลองมาจากไอ้ไข่วัดเจดีนะคะ

เพราะว่าได้โชคได้ลาบงวดที่ผ่านมาไป
แล้วก็มีคนมาขอใหม่ในงวดนี้ด้วย
กราบไหว้เสร็จก็เขย่าเซียมซีนำเลขไปเสี่ยงโชคกัน

พระอธิการอำนาจโสพลปัญโยเจ้าอาวาสวัด
จำลองมาจากวัดเจดีที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช

แล้วก็เอาเงินที่ชาวบ้านทำบุญกับไอ้ไข่
ไปสร้างเมนเผาศพจนสำเร็จลุล่วงไปแล้ว
ไอ้ไข่แล้วมีรูปปั้นกุมารอีกสองตนด้วย

เอามาจากวัดสวนหลวงจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็มาตั้งไว้กับไอ้ไข่นี่แหละค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะคะพุทธสถานวัดแจ้ง
หรือว่าวัดกลางถนนอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ

ไปวัดแล้วก็แวะไปที่โคนต้นโพออาถรรพ์
ข้างศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
แล้วก็เอาเครื่องเส้นผลไม้มาถวาย
มีพ่อหมอร่างทรงนุ่งขาวห่มขาวมาทำพิธี
พิธีก็คือจุดเทียนขันนมล
แล้วก็เอาไม้คานมาเสี่ยงทาย
เขาบอกว่าในขันน้ำมนต์เนี่ย
ก็เห็นกันไปเป็นตัวเลข

เพราะว่าเป็นจุดที่ฝังศพเด็กทารกที่เสียชีวิต

มักจะเห็นเด็กเล็กออกมาวิ่งเล่นเป็นประจำเลย
ขณะที่เจ้าแม่เกล็ดแก้วชาวบ้านเชื่อว่าเป็นงูใหญ่สีดำขนาดตัวเท่าต้นตาล
มักจะเห็นเลื้อยออกมาจากโคนต้นโพอยู่บ่อย
นอกจากนี้มีบริวารเป็นงูอาศัยอยู่
บริเวณนั้นเป็นจำนวนมากด้วยค่ะนี่ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
เรื่องแบบนี้ก็ใครตาดีได้นะ
แต่ข่าวที่จะอ่านต่อไปนี้คุณผู้ชมดูหน้าจอเลย
คือเห็นกันทุกคนเห็นกันตรงแน่นอนค่ะ
นี่คือรถตู้ของนายกนายกลงพื้นที่ที่ชัยภูมิไง
คนก็เลยไปดูว่าเวลไฟคันนี้ทะเบียนอะไร
นี่เลยค่ะกไก่จอจานหนึ่งหนึ่งห้าห้าชัยภูมิ
ส่วนอีกคันนึงเนี่ยนะเป็นสีขาวเป็นเอาผาดสีขาว ค่ะ
นี่เอาผาดทะเบียนกไก่จอจานสองเก้าแปดเจ็ดชัยภูมิ
แล้วคนตามไปดูถึงเลขเฮลิคอปเตอร์เลยอะ
ที่นั่งจากขอนแก่นไปลงชายภูมิ

แต่ว่ามันมีเลขอยู่ข้างหน้าชัดเจนคุณสุภาษา
เลขเครื่อง สามหนึ่งห้าสองห้า

ก็เป็น ก็ศูนย์ถึงเก้าใกล้ครบแล้วนะ

แต่ของขวัญที่ไม่ต้องรอถึง สามสิบ วันนี้ลดน้ำมัน
ลดราคาน้ำมันหนึ่งบาททุกชนิดนะคะ

ไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคมปีหน้า

ถ้าดิฉันเตรียมแกลลอนไปซื้อได้ไหมคือ

ลดทุกทีค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วย